เปิดปากกับภาคภูมิ
น้องผมนะครับจะขับขับคู่กันไปกับมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
น้องผมแซงมอไซค์เนี่ยครับเนี่ยครับน้องผมแซงมอไซค์ไป

หน้าโรงเรียนอย่างน้อยมันก็ต้องไม่เกิน
ก็ตรงนั้นก็คือพอคุณหมอเข้าไปที่โรงพยาบาลเขา
ออกไปซื้อยาให้ลูกเขาประมาณตอน

ทั้งเส้นทางครับว่าน้องผมเนี่ยเขาแจ้งให้การกับตำรวจว่าเขามองไม่เห็น
ซึ่งพอผมไปถามคนแถวนั้นเขาว่าเขาได้ได้เอ่ยออกมาว่า
แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาก็ชนน้องผมเลย
ก็ยังไม่มีการตกลงเรื่องค่าเยียวยาใดๆ
แล้วก็ยังไม่มีการเซ็นรับเอกสารใด
แล้วคดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าใด
ไม่มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หลังจากมีการชนคนตาย
ซึ่งขัดกับระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รู้กันอยู่แล้วว่าวันนะของคุณหมอในต่างจังหวัดเนี่ยถือว่าใหญ่นะครับ
หมอเนี่ยไม่ใช่ว่าธรรมดานะ รู้จักไปหมดแล้วครับ
เขาก็กลัวว่าคดีนี้จะมีการวิ่งเต้น
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้มีพี่ชายที่เขาต้องการมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายของเขา
ที่ถูกรถชนจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์ผ่านมาสามเดือนคดีไม่คืบ
โดยคนที่ขับรถเก๋งมาชนน้องชายของเขาตอนที่ขี่จักรยานยนต์อยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ

ทีนี้พอสามเดือนไม่คืบเนี่ยทางคดีอาญาเนี่ย
การฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเงินชดเชยเยียวยาต่าง

พี่ชายของผู้ตายบอกว่าน้องชายของเขา

มีเมียมีลูกอีกสองคน
ลูกยังเล็กอายุห้าขวบกับเจ็ดขวบ

มีคุณพ่อคุณแม่นะที่อยู่ที่จังหวัดตรังอีก
ส่วนตัวพี่ชายทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
เพราะฉะนั้น เขาก็เลยอยากร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายของเขาหน่อย

ที่เขาจะต้องดูแลครอบครัวของน้องชายของเขา
ที่อยู่ข้างหลังต่อไปนะฮะ
ก่อนหน้านี้เขาเคยไปร้องขอความช่วยเหลือกับทาง
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมมาแล้วนะครับและวันนี้ก็อยากมา
แขกรับเชิญในรายการครับท่านผู้ชมครับ

คุณเอกรัฐปรีชินดา
และอีกท่านหนึ่งนะฮะทนายเจทนายปิยนัท
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
นะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ ทนายเจนะฮะ สวัสดีครับ
ทนายปิยนัทนะครับส่วนนี้คือคุณเอกรัฐนะฮะพี่ชายของคุณวิทยาที่
เสียชีวิตนะครับ อ่าทุกผู้ชมครับเราก็พยายามติดต่อไปทางฝั่งของ ครับผม
คุณหมอแล้วก็คุณแม่ของคุณหมอด้วยนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยคุยกับทางคุณ
เอกรัฐอยู่นะครับผมแต่เหมือนกับว่ามันไม่มีความคืบหน้าใช่ครับ
ดีทางตำรวจก็ไม่คืบหน้า เดี๋ยวจะมาไล่กันนะครับว่าเป็นอย่าง ใช่ครับ
ไรก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอบคุณครับ คือถ้าเกิดพูดถึงเหตุการณ์หรือว่าดูภาพ
วงจรปิดที่คุณเอกรัฐไปหามาได้เนี่ย อันนี้สามารถ คุยกันได้ ครับผม
พูดกันได้เนอะ ถ้าเผื่อสะเทือนจิตใจตรงไหนผมต้องขอโทษ ได้ครับ
ไว้ด้วยนะฮะเอาเริ่มต้นเหตุการณ์ก่อนครับคุณเอกรัฐครับ
วันเกิดเหตุคือวันไหนฮะมันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับ
วันที่ยี่สิบหกธันวาครับ อ่าปีหกห้าครับ ใช่ครับ ปลายปีที่ผ่านมา
ก่อนที่เราจะไปฉลองปีใหม่กันอืมนิดเดียวครับครับก็คือน้องผมเนี่ย
ลูกเขาป่วย แล้วก็ เขาก็ออกยืมรถมอไซค์ของช่าง
ของช่างของลูกน้องเขานะครับไปไปซื้อยาในตลาดใกล้ใกล้บ้าน
ห่างกันประมาณสองกิโลครับ ขากลับก็ห่างจากบ้านประมาณกิโลเดียวแล้ว
ก็โดนรถเฉียวชนซะก่อนซึ่งน้องผมก็ขับรถมาตามเลนปกติครับ
ไม่ได้มีการออกไปตัดหน้าหรืออยู่ในจุดอับต่างเลยก็ขับมาเรียนปกติ
นี่คือภาพจากล้องวงจรปิดใช่ไหมในคืนวันนั้นนะฮะใช่ครับ
ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาที อ่าท่านผู้ชมถ้าดูภาพเนี่ยที่ ใช่ครับ
ที่ขับผ่านไปเดี๋ยวจะย้อนให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ครับผม
จะไม่เห็นตอนชนนะฮะ กล้องวงจรปิดตรงนี้ใช่ครับมันไปไม่ถึงครับ
เพราะจุดที่ชนเนี่ยกล้องไปไม่ถึง ฝั่งอ่าจุดเกิดเหตุ ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นฝั่งตรงข้ามโรงเรียน แถว โรงเรียนอะไรนะฮะ ที่ตำบลนายงใต้ใช่ไหม อำเภอเมืองจังหวัดตรัง โรงเรียนใช่ครับ โรงเรียนเพาะพัญญาครับ โรงเรียนเพาะพัญญาครับ ใช่ครับ
ให้ลูก แล้วพอขี่พ้นกล้องไปอะขี่ตามอ่า ใช่ครับผม

พอขี่พ้นกล้องไปเนี่ยมีรถเก๋ง

คุณวิทยาก็บาดเจ็บสาหัส
ใช่ครับตอนนั้นบาดเจ็บสาหัสไม่ไม่รู้สึกตัวครับอืม

ก็พอรู้ข่าวประมาณคือตอนชนเนี่ยผมไม่รู้
ผมรู้ตอนตอนส่งไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดแล้ว
ตอนประมาณสี่ทุ่มผมรู้ข่าว
ว่าน้องเริ่มโดนปั๊มหัวใจแล้ว

ไปเลยอืมคืนนั้นเลยเขาไปถึงตอนเช้า

มีคุณแม่กับภรรยาของน้องชาย
ก็ผมโทรหาน้องน้องชายผมอีกคนนึงตลอดว่าน้องเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ให้ช่วยน้องก็ให้เต็มที่จนประมาณเที่ยงคืนนะครับ
น้องมาโทรบอกว่าน้องไม่ไหวแล้ว

ตอนนั้นทำคืออาการหนักขนาดไหนที่ที่คุณแม่หรือว่าพี่น้องที่เฝ้ากันอยู่แล้ว
คือไม่มีสติแล้วครับคือปั๊มหัวใจหัวใจหยุดเต้นไปแล้วครับ

พอครั้งที่สี่ผมว่าจะให้ปั๊มต่อแต่ว่าทางหมอแจ้งว่า น้องเริ่มบอบช้ำหนักแล้ว
ปั๊มมาก็ คงไม่เหมือนเดิมคงเป็นคงยื้อยากเพราะว่าเขาเสียเลือดมากครับ
ธันวาคมนะครับปีหกห้านะฮะช่วงสองทุ่มกว่านะครับ
ส่วนทางคดีเนี่ยคุณหมอที่เป็นคนขับรถ คันนั้น

เกิดอะไรขึ้นในทางคดีคุณหมอเขาว่ายังไงฮะ
ก็ตามตามคดีครับคุณหมอเขารับผิดชอบว่าประมาท ทั้งหมดเขาประมาทเป็นเหตุให้น้องผมเสียชีวิต
ในทางคดีเนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับครับ
แต่ว่าในทางนั้นผมก็คือเอกใจว่าเขาประมาทยังไง
ผมก็อยากให้ตำรวจสืบว่าเขาประมาทยังไง
ถ้าตีแก้ประมาทเนี่ยเขาประมาทยังไงครับ
เพราะว่าการประมาทแต่ละอย่างเนี่ยโทษไม่เท่ากัน
เขาประมาทยังไงแต่ผมก็เลยไปสืบจากคนแถวนั้นที่เขาเห็นเหตุการณ์นะครับ
คุณหมอลงไปคุณหมอก็เหมือนกับเอ่ยปากกับคนแถวนั้นว่าขอโทษว่า

เพราะว่าผมไปเช็คจากสถานที่ครับก็ไม่เห็นรอยเบรกเหมือนกัน
ก็คงน่าจะเหมือนที่หมอพูด
คือ คือมีชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าพอมีเหตุรถชนปุ๊บ ครับ

ลงมาใช่ครับก็คนก็ไปมุงดูกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็คนขับรถเก่งก็ลงมา
แล้วก็บอกกับชาวบ้านว่า แล้วว่าเหมือนก็ขอโทษพอดีผมอะ
ก้มหยิบโทรศัพท์แล้วก็เงยขึ้นมาก็ชนเลยมองไม่ทันเห็น
ไม่ทันมองเห็นครับ ใช่ใช่ครับ เพราะเขาขี่ตามหลังมอเตอร์ไซค์ไป
ก็เลยชนมอเตอร์ไซค์คุณวิทยาเลย กล้องวงจรปิดนี่เห็นบอกไปไปตามหามาเองเหรอฮะ ใช่ครับ
ตามหามาเองครับ ไปไปตามทางคดีเป็นยังไงบ้างตอนนั้นที่ ตอนนั้นที่ไปก็คือไม่ไม่มีอะไรเลย
ผมก็ไปเตรียมงานศพน้องเสร็จผมก็เดินไล่ทุกจุดกล้องตรงข้ามถนนมีไหมทุกอย่าง
ผมโทรไล่เช็คบ้านแต่นั้นนะครับอืมผมไล่ทุกหลังเลยครับครับ
ก็ที่ไหนมีกล้องมีกล้องจริงน่าจะมีกล้องที่ชัดกว่านี้แต่ว่าวันนั้นเขาไม่สะดวก
และเป็นช่วงที่ใกล้ปีใหม่เขาก็หยุดงานกันอืมอ่าเขาก็ไม่สะดวกแต่ผมเห็นกล้องตัวเนี้ย
มันก็เพียงพอที่จะสังเกตได้ว่าน้องผมไม่ได้ไปตัดหน้าหรือว่าไปไปทำอะไรที่รบกวนการของการขับของเขา
อ่าน้องผมก็ขับมาเลนปกติครับแล้วรถผมน้องผมก็มีไฟท้ายซึ่งมันมันอ้างไม่ได้ว่ามองไม่เห็นอืม
ก็ผมคิดว่าแค่เนี้ยมันเพียงพอแล้วผมก็เลยไม่ไปดูเช็คกล้องตัวอื่นต่อ ท้องที่สพเมืองตรังใช่ไหม ใช่ครับ
คืออันนี้คือเราไปหาเองหรือว่าตำรวจเขาบอกให้ไปหามา ไม่ผมไปหาเองครับตอนนั้นผมยังไม่ติดต่อตำรวจเลย
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นร้อยเวรครับวันนั้นคือเราเอาเราต้องการความคืบหน้าความชัดเจนของเรา
ผมไปสืบก่อนเพราะว่าคือผมเคยเห็นเคสมาบ่อยก็คือคดีพวกเนี้ย
ส่วนใหญ่เจ้าทุกข์ต้องไปไล่ตรวจเองก่อน เพราะว่ายากมากพอดีตำรวจอาจจะยุ่งงานเยอะต่าง
ซึ่งเขาก็ไม่มีเวลาไปตามให้เรา ผมเนี่ยก็คือกันไว้ก่อนเผื่อว่าคดีมันเป็นแบบนี้ครับ
เหมือนบางทีตอนแรกบอกว่าจะรับผิดชอบทั้งหมด อ่าจะบอกกับที่บ้านผมจะรับผิดชอบทั้งหมด
อย่างดี พอสุดท้ายพอถึงเวลาเข้าจริง มันไม่เป็นอย่างที่ที่พูดนะครับ
เพราะฉะนั้นพอยี่สิบเจ็ดธันวาคมวันรุ่งขึ้นครับผม
คุณเอกรัฐขับรถจากกรุงเทพมาถึงบ้านที่ที่จังหวัดตรัง ใช่ครับถึงเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
ก็หาเลย อ่ายังครับวันนั้นก็คือไป ไปจัดการงานศพก่อนอ่า
ลดน้ำศพน้องก่อนแล้วก็เตรียมน้องเข้าเข้าโรงศพก่อน
ตอนนั้นตำรวจเขายังไม่ได้ติดต่อเรื่องขดงคดีอะไรมาเลยหรอ ยังนะครับยัง
ไม่ได้มาแจ้งญาติผู้ตายอะไรเลยเหรอ ไม่รู้ครับแต่ผมเข้าไปเนี่ย
ไม่รู้มาแจ้งหรือยังแต่ว่าผมไม่ไม่ได้เจอตำรวจเลย
อืมอ่าผมไปเนี่ยผมก็เตรียมการศพน้องก่อนครับ
น้องเข้าลงเรียบร้อยปั๊บผ่านไปประมาณวันสองวันผมก็ถึงเข้าไปเก็บหลักฐาน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฟังจากคุณเอกรัฐเนี่ยก็คือหนึ่งเอาละ
ทางผู้ที่เป็นคนขับรถก็คือคุณหมอนะฮะทนายเจ
ครับ เขาก็เขาก็รับข้อหากับตำรวจว่าเขาประมาท อ่า ใช่ครับ
มีชาวบ้านที่บอกว่าคนขับรถคือคุณหมอเนี่ยลงมาแล้วบอกว่าอ่า
เก็บมือถือพอดีครับเลยไม่ทันเห็นก็เลยชนเข้าไปใช่ครับ
ญาติผู้ตายคือคุณเอกรัฐพี่ชายไปหากล้องวงจรปิดมาได้
ครับเพื่อจะยืนยันว่าไม่มีการไปปาดน่งปาดหน้าใช่ครับ
เพราะน้องเขาเนี่ยขี่นำหน้าไปก่อน ไฟบนถนนมี ใช่ครับ มีครับ
แม้จะสองทุ่มกว่า เอาละไม่ได้สวมหมวกกันน็อกก็จริง ใช่ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้ไปปาดหน้า แล้วมาชนท้ายแล้วทำให้เขาเสียชีวิต ใช่ครับ
ครับผม ก็ ต้องรับผิดชอบชดใช้ ดูแล้วคดีก็ไม่น่าจะมีอะไรยุ่งยาก ใช่ครับ
คดีนี้เนี่ยเป็นคดีประมาท คำว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย
หมายความว่าไม่ใช่เรื่องของการเจตนาอืมพอเป็นเรื่องประมาทเนี่ย
ก็ต้องไปดูว่าสาเหตุที่ประมาทเกิดจากอะไรครับประมาทเพราะหยิบโทรศัพท์อย่างเดียวหรือ
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลมึนเมามาแล้วไปขับรถชนคนตาย
เพราะผลทางคดีเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย
โทษสูงสุดก็คือสิบปีไม่มีโทษขั้นต่ำนะครับแต่ว่าถ้าเมาแล้วขับแล้วไปชนคนตายเนี่ย
โทษสามปีถึงสิบปีจะเห็นว่ามีโทษขั้นต่ำด้วยอืมเพราะฉะนั้นเนี่ย
สิ่งที่ทางผู้เสียหายเขาติดใจอยู่ก็คือผลตรวจแอลกอฮอล์
ซึ่งตอนนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่มีผล ยังไม่ทราบว่ามีการส่งตรวจหรือเปล่า
แต่ทราบล่าสุดเห็นบอกว่าส่งตรวจแล้วแต่ยังไม่ทราบผลว่าเมาหรือไม่เมากันแน่
คือตั้งแต่วันแรกคือคือตำรวจไม่ได้แจ้งเรื่องผลตรวจแอลกอฮอล์
ไม่มีครับไม่มีการตรวจคือผมไม่เห็นหลักฐานอะไรเลย
เหรอวันที่ไปเจรจากันสองครั้งผมก็ไม่ได้เห็นหลักฐานอะไรเลย
อันนี้คือเหตุที่ไล่กันมานะฮะ ครับผม
คุณวิทยาทำงาน มีลูกสองคน ใช่ครับ
ห้าขวบกับเจ็ดขวบใช่ครับมีภรรยาครับผมอยู่ที่บ้านครับผม
มีคุณพ่อคุณแม่ ก็ทำสวน ทำไร่ ครับ ใช่ครับพ่อแม่ก็หกสิบกว่าแล้วครับ
ส่วนพี่ชายก็ทำงานที่กรุงเทพ อ่าก็ครอบครัวก็มีสี่พี่น้องอะ ใช่ครับ
ใช่ครับก็ต่างคนก็ต่างมีครอบครัวไปใช่ครับทีนี้พอ
พอเกิดเหตุขึ้นตรงนี้เนี่ย แล้วทำไมวันนี้ผ่านมาสามเดือน
เขาต้องไปร้องขอความช่วยเหลือที่ทางทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ
เพราะคุณเอกรัฐบอกว่าคดีมันไม่คืบหน้า ใช่ครับ
คืบหน้าแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมาไล่กันหน่อย
นะหลังจากเกิดเหตุขึ้นแล้ว คุณวิทยาเสียชีวิตในคืนวันนั้น นะวันรุ่งขึ้นวันต่อมาไปตามหากล้องวันรุ่งขึ้นเนี่ยจัดงานส่งงานศพเรื่องรถน้ำแล้วทางคดีมันไม่คืบยังไง ครับ
เกิดอะไรขึ้นเห็นบอกเจรจาต่อรองกันด้วยใช่ไหม แต่ทางนั้นเขาบอกให้ไปฟ้องศาลเอา ช่วยเงินมาก้อนหนึ่ง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับช่วงหน้ากลับมา ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะหลังจากที่เกิดเหตุที่คุณวิทยาถูกรถยนต์ของคุณหมอ
ชนจักรยานยนต์ที่ขี่ไปจนเสียชีวิต ยี่สิบหก ธันวาคมปี หกห้า อย่างที่คุยกันเมื่อช่วงแรกนะครับ
คุยกับคุณเอกรัฐต่อนะ ถ้าในแง่ทางคดีเนี่ยฮะ หลังจากนั้นเนี่ย พอเราไปที่โรงพยาบาลแล้วคุณวิทยาเสียชีวิตในคืนวันนั้น ครับผม
ครับผม วันรุ่งขึ้นเราก็จัดงานรดน้ำศพ ใช่ไหมฮะแล้วก็จัดงานศพ ตามวันต่าง ใช่ครับ ครับผม ครับ
เราจัดงานศพไปถึงวันไหนนะ อ่าช่วงแรกเนี่ยครับผมเตรียมงานศพรดน้ำศพแล้วก็เตรียมจะเอาน้องเข้าโรงเพื่อเก็บ
ครับเพราะมันติดช่วงปีใหม่ก็คือจะเก็บศพไปก่อนไว้จัดงานหลังปีใหม่ อืม ก็ก็คือสามประมาณสามวัน ช่วงนั้นก็คือยุ่งกับงานศพน้องอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ไปติดต่ออะไรเลย อ่าวัดพระพุทธศรีหิงครับ แต่ใกล้บ้าน ไว้ที่วัดไหนฮะ ครับ แล้วก็เว้นวรรคปีใหม่ก็มาจัดงานศพอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับการงานศพก็วันที่เก้าครับเริ่มงานศพวันที่เก้าอีกทีหนึ่ง
มกราคม ชาปนกิจ ก็จัดการตรงนั้นเรียบร้อย ใช่ครับ ชาปนกิจวันที่สิบสองครับ
ใช่ครับ ระหว่างทางตรงนี้เนี่ยทางคดีเป็นยังไงฮะ ระหว่างทางตรงเนี้ยก็
นอกจากเราไปตามกล้องวงจรปิดที่คุยกันไปนะที่เหลือทางคดีเป็นยังไง
ผมก็โทรติดต่อไปตำรวจตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดมาไก่เกลี่ยกัน
หลังจากที่ หลังจากที่เคลียร์งานศพเสร็จเรียบร้อยอะ ผมก็รอเพราะว่าผมก็วุ่นเรื่องงานศพน้อง
ครับ ก็รอก็ถึงวันที่สิบสิบสามเพราะเผาสิบสองสิบสามก็ไปกันไปเจอกันที่ที่สพครับ
ทั้งคู่กรณีแล้วก็ทั้งญาติผมทุกคน แสดงว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุ จนไปถึง
ปนกิจศพของคุณวิทยาเสร็จเนี่ยเรายังไม่ทราบเลยว่ามีการแจ้งข้อหากับ
คุณหมอที่เป็นคู่กรณียังไงอย่างเงี้ใช่ครับยังไม่ทราบเลยตอนนั้นคือผมไม่ไม่รู้เลยครับว่า
เขาดำเนินการเรื่องคดีอาญาไปถึงไหนยังไง เอาร้อยวงร้อยเวรอะไรไม่ไม่ได้มาติดต่อ
มาที่งานหรือไปที่โรงพยาบาลหรือมาแจ้งว่าความคืบหน้าเป็นยังไง
ไม่เห็นครับวันนั้นคือที่ผมไปเนี่ยผมไม่เจอเลยอืมหรือเขาแจ้งทางคุณแม่หรือภรรยาของผู้ตาย
ตามที่เห็นคือแค่เขาคุยกับภรรยาแต่ว่าแค่คุยผ่านโทรศัพท์ไม่ได้แจ้งอะไรกันมากมาย
แจ้งเหมือนที่แจ้งผมเลยครับคือนัดนัดไปไปไก่เกลี่ยกันนะครับ
ข้อหา ก็ ข้อหาก็คือตอนเนี้ยเหมือนนะตอนนี้เขาเพิ่งแจ้งข้อหาไปเมื่อวานเองครับ
ไหว้อะไรกันขอโทษกันแล้วก็คุณหมอก็กลับบ้านไป อ๋อคุณหมอที่ขับรถไปที่โรงพยาบาลที่ที่คุณวิทยา
ถูกส่งไปโรงพยาบาล ยกมือ ไหว้ขอโทษญาติญาติ แล้วคุณหมอก็กลับไป ใช่ครับ เขาก็เออขอโทษใช่ครับ
อืม เอาแล้วความรับผิดชอบในส่วนของของทางของผู้ที่ขับรถก็คือฝั่งคุณหมอเนี่ย
ครับเขาเขาช่วยเหลือมายังไงบ้างฮะก็ก็ช่วยมาตอนแรกที่รู้อะครับ
ก็ช่วยมาวันงานนะครับวันวันที่ชนนะครับน่าจะห้าห้าพัน
อืมแล้วก็ระหว่างนั้นนะครับมีช่วยในมาอีกห้าหมื่น
ห้าหมื่นระหว่างที่รอเตรียมจัดงานนะครับ ใช่ครับ ช่วงงานศพ
ก็เท่ากับว่าฝั่งของคนขับรถ ที่ชนคุณวิทยาเสียชีวิต
ครับผมอ่าช่วยมาห้าหมื่นห้าใช่ครับคุณหมอช่วยมาห้าหมื่นห้า
นะฮะโดยโดยให้คุณแม่อ่าคุณแม่ของคุณหมอ
มาให้ใช่ไหม ห้าหมื่นนี่โอนมาครับโอน
ให้คุณพ่อโอนเข้าบัญชีคุณพ่อ ห้าพันนี้ไปให้เองที่งานนะ ส่วนห้าพันคือ
ผมไม่แน่ใจคือตรงนี้ตรงยอดเงินเนี่ยผมไม่ได้จับเลย
ผมไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่ารู้แค่คร่าวที่ตำรวจบันทึกไว้ในนั้น
ว่าเขาได้ให้อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับแต่ว่าช่วงที่ว่าเขาให้ใครยังไงเนี่ย
ผมรู้แค่คร่าวว่าให้ห้าพันไปให้แม่ห้าหมื่นโอนให้พ่อ
แค่นั้นนะครับส่วนส่วนจะให้กันยังไงตอนไหนผมไม่รู้

ศพก็ถ้าคู่กรณีก็คือมีคุณแม่เข้ามา

อืมอ้าวทีนี้
พอหลังจากเสร็จงานศพเรียบร้อย

โทรไปก็ตำรวจเขาบอกเดี๋ยวสิบ สิบสามมกราคมใช่ไหม
ตำรวจถามว่าอาจจะทำงานศพให้น้องเสร็จวันไหนผมก็เลยบอกว่าเสร็จประมาณสิบสองเผาสิบสอง
เขาก็เลยว่านั้นนัดสิบสามแล้วกันเผื่อว่าจะได้เคลียร์งานให้เรียบร้อยก่อน

ครับ ซึ่งซึ่งปกติตามตามขั้นตอนทางคดีส่วนมากตำรวจก็จะรอให้ทางผู้ที่เขาเป็นผู้เสียหายผู้สูญเสีย
เขาจะเสร็จงานทางทางด้านนี้ก่อนแล้วค่อยมาคุยกันไหมคุณทนายเจ
อันนี้ขั้นตอนการเจรจากลายเกลี่ยในระหว่างคดีเนี่ยกฎ
ไม่ได้กำหนดเอาไว้ครับขึ้นอยู่กับความยินยอมพร้อมใจของทั้งสองฝ่าย
ทั้งผู้เสียหายแล้วก็ผู้จำเลยเนี่ยนะครับผู้กระทำความผิดเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเจรจาเนี่ยไม่ใช่ขั้นตอนกฎหมาย
จะมาบอกว่ารอการเจรจาแล้วทำให้เลื่อนคดีออกไปก่อนผมว่าไม่ใช่ไม่ถูกต้อง
ในการเจรจาก็เจรจาไปในส่วนของเรื่องคดีก็ต้องเดินหน้า

เพียงแต่ว่าเอาละเขาก็ในแง่ของการเจรจาชดใช้ตำรวจก็บอก
แล้วมาคุยกันก็เลยนัดเจอกันสิบสามมกราคม

พอไปสิบสามมกราคมก็เลยไปเจอกันที่สพเมืองจังหวัดตรัง

ก็ได้เจอพ่อแม่เขาแล้วก็คุณหมอครับ

ฝั่งเราก็พ่อแม่ผมแล้วก็ลูกลูกของน้องน้องผมอะครับ

เอาทางคดีอาญาก่อนตำรวจได้แจ้งไหมวันนั้นสิบสามมกราคม
ก็คือตำรวจแจ้งว่าเขายอมรับว่าเขาประมาท
เขามาลงในบันทึกว่าว่าเขาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต

ส่วนทางการชดเชยเยียวยาหลังจาก
ตอนนั้นเท่ากับว่าทาง คุณวิทยาได้พรบ.

บรถยนต์ของคู่กรณีเนี่ยจ่ายห้าแสนแล้ว ครับ
แล้วก็ฝั่งของครอบครัวคุณหมอก็ช่วยมาห้าหมื่นห้า ครับประมาณ
วันนั้นทางครอบครัวฝั่งเราก็เลยแจ้งว่าขอเพิ่มใช่ไหม

ก็คือทางนี้บอกขอคำนวณจากรายได้ของคุณวิทยาแล้ว
ทำงานช่างรับเหมาไฟฟ้าเนี่ยได้เดือนละสองหมื่น อายุสามสิบ ครับ
ถ้าคูณสิบสองไปถึงหกสิบหกสิบปีอายุนะที่ทำงานได้
คูณสิบสองเดือนในแต่ละปีไปเนี่ย

ทางนั้นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเก็บไปพิจารณาว่าจะหาเงินได้ไหม

พอหลังจากเจรจาเสร็จตำรวจก็ลงบันทึกไว้ตามที่ผมให้เอกสารไว้
แล้วก็ออกกันมาข้างหน้าก็คุณแม่เขาก็ได้เดินมาถามว่าหกล้านเนี่ยสามารถลดได้อีกไหมอ่า
ผมก็บอกว่าได้ครับแม่ก็แม่ลองไปพิจารณาดูกันแล้วว่าได้เท่าไหร่ยังไง

คุณแม่เขาก็ไปเอาไปพิจารณา

เพราะนัดที่สองครับมาเขาก็มาตอบคำเดียวนะว่าไม่มีจ่าย
ก็อยากได้ก็ไปฟ้องเอาแล้วก็สารตัดสินเท่าไหร่เขาก็จ่ายเท่านั้น

เดี๋ยวผมขอคุยกับคุณแม่ของคุณหมอหน่อยนะครับ
ตอนนี้อยู่ในสายในรายการนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ

คุณแม่ของคุณหมอนะฮะคุณแม่ครับ

แม่เค้าจ่ายตังค์ไปให้เค้าว่าพันบาทเค้าสงสารสงสารภรรยากลตาย
ตังค์ไปให้เขาห้าพันบาทก็สงสารอะสงสารภรรยาคนตาย ครับ เขาบอกว่าก็ถามก็เรียบร้อยว่ามีลูกกี่คนอะไรประมาณนี้ก็สงสาร
ก็จ่ายให้ไปห้าพันโทษทีไม่ใช่ห้าหมื่นจ่ายไปห้าพันแล้วเสร็จแล้ว
แล้วเหรียญบอกว่าเออป้ากลับบ้านก่อนนะถ้ายังไงเดี๋ยวลูกค่อยโทรหานะ
คุยอย่างนี้ก็คุณหมออยู่ด้วยคุณหมอแล้วก็สามีหมายถึงคุณพ่อคุณหมอก็อยู่ด้วย
เราก็กลับบ้านกันบอกลูกลูกมีอะไรโทรนะก็ลูกเขาไม่โทรเขาก็ไม่ได้โทรอะไร ครับ การเสียใจตอนเช้าแปดโมงเช้าอ่าแม่แม่แม่ก็โทรไปว่าลูกไปไหนบ้าง

ก็บอกว่าเสียแล้วป้าว่าอย่างนั้นเอ้าก็ตกใจใช่ไหมตกใจก็ไปเลยก็ไปเลยก็ไปที่ที่ทางก็โทรตอนโทรถามตลอดทางว่าตอนนี้ผมอยู่ที่วัดแล้วแล้วป้าก็ไปก็ไปถึงก็เบื้องต้นก็จ่ายตังค์ไว้ให้อีกห้าพันตอนนั้นก็อยู่จนสวดอะไรรดน้ำศพ
เสร็จจ่ายตังค์ไว้อีกห้าพันให้กับคุณแม่คุณแม่ของคนคนเสียชีวิตนะคะทั้งนี้แต่เป็น เงินสดอ่าให้กับคุณแม่ผู้เสียชีวิต แล้วก็วางพวงหรีดไว้หนึ่งพวงแล้วก็ไปงานแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปงานศพไปงานศพก็ไปเผาศพอะไรเรียบร้อย ก็คือเสียใจมากเสียใจมากอ่า ครับครับ
ไม่ได้ว่าเราจะไปทำอะไรแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นก็มีคนโทรมาบอกว่า
เขาก็เล่านั่นแหละมีคนคนอาสาว่าคือเป็นจิตอาสาว่าจะช่วยเหลือ
เรื่องงานศพคือทางญาติคุณวิทยาคนตายน่ะ
เขาคงไม่กล้าโทรอะไรประมาณนี้ก็เลยไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้
ญาติประมาณว่าให้ญาติหรืออะไรหรืออะไรก็ไม่ทราบ
โทรบอกว่าทางฝ่ายคนตายเขาไม่มีตังค์จะทำศพ
ก็ช่วยไปห้าหมื่นก็บอกว่าเขาถามว่าต้องการเท่าไหร่
เขาบอกว่าเบื้องต้นก็ขอห้าหมื่นก็โอนทันทีเลยค่ะ
บัญชีเลยห้าหมื่นอ่าทีนี้ทีนี้ก็ก็เท่ากับว่าแม่
แม่ช่วยไประหว่างงานศพเนี่ยเป็นห้าพันห้าพันแล้วก็ห้าหมื่น
เป็นรวมเป็นหกหมื่นใช่ไหมฮะ อ่าครับ หกหมื่นค่ะหกหมื่น อ่า
หกหมื่นแล้วทีนี้แล้วทีนี้ก็มาตกลงกันว่าจะ
กับฝ่ายคนตายนั่นแหละแล้วก็ฝ่ายคนชนก็ไปคุยกัน
ค่าผ่อนบ้านเท่านั้นค่าเลี้ยงดูเท่านั้นรายได้ของเขาเท่านั้น

ล้านอย่างที่ว่าเขาเรียกเรามาหกล้านแล้วทีนี้เราก็ไม่ได้คุยต่อหน้าตำรวจหรอกแม่นี่แหละเป็นคนถามกับคุณอะไรนะ คุณวิทยา คุณเอกรัฐ

ออกจากราชการแล้วมาเปิดคลินิกเองอย่างนี้ใช่ไหมฮะหรือว่า ไม่ไม่รับจ้างก็ค่ะรับจ้างรับจ้างก็ทำคลินิกที่กรุงเทพ อ๋อก็ก็คือยังเป็นหมออยู่แต่
แต่ว่าไปเป็นทำงานภาคเอกชนเป็นคุณหมอในคลินิกเอกชน อืม อ่าแล้วยังไงฮะคุณแม่พอเจอกันนัดที่สองก็เขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมคือ ขอค่าเยียวยาหกล้าน แต่คุณแม่กับคุณหมอก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่หกล้านบาทค่ะ
ก็บอกว่าก็ไม่มีหรอกหกล้าน ไม่ได้พูดเลยค่ะไม่มีใครพูดเลยว่าไอ้เรื่องที่ว่าท้าให้ไปฟ้องอะไรไม่มีใครพูดเลยเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าได้ยังไงก็เราไปคุยกันที่ศาลก็แล้วกันศาลตัดสินเท่าไหร่เราจ่ายเท่านั้น อันนี้คุณแม่บอกกับใครฮะ บอกกับทางคุณ ญาติฝ่ายผู้ผู้เสียหายผู้ตายนั่นแหละค่ะ อ๋อคือคือคุณแม่ กำลังบอกว่าทางฝั่งของคุณแม่วันนั้น
คุณหมอไม่ได้ไปใช่ไหมไปแต่คุณแม่ใช่ไหมครับ อ๋อคุณหมอก็ไปแต่คุณหมอไม่ได้พูดอะไรแต่คุณแม่ก็เลยคุณหมอไปคุณหมอไปแต่คุณหมอ

เกิดเหตุทางลูกชายได้บอกไหมฮะตอนนั้น อ๋อไปไปบ้านเพื่อนที่ตรังค่ะคุณคุณหมอแล้วจบโรงเรียนจุฬาภรณ์ตรังแล้วมีเพื่อนที่ตรังอยู่เยอะก็ชอบไปนอนบ้านเพื่อนที่ตรัง นั่นแหละค่ะ แล้วแล้วจังหวะชนมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคุณแม่จังหวะชนมันเกิดอะไรขึ้นคุณหมอได้เล่าให้ฟังไหม เกิดอะไรขึ้นคุณหมอบอกว่าคือคือคุณหมอน่ะ ความที่ว่าคือคนเป็นหมอที่ไม่ใส่แว่นแล้วก็ไม่ได้สวมแว่นก็สายตาไม่ค่อย
คืนก็คุยกันหลายครั้งแล้วกับว่าตอนคืนนั้นน่าจะไปตัดแว่นสายตาซะหน่อย
ชนเลย หมายถึงคุณหมอไม่ได้ใส่แว่นเลยไม่เห็นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ใส่แว่นตลอดอะค่ะคุณหมอ

ไม่สายตาไม่ได้สั้นสายตาปกติค่ะ
แต่ว่าความที่ทำงานต้องใช้สายตาไง
แล้วแล้วทำไมฮะก็ก็ไม่เกี่ยวกับแว่นดิคุณแม่หรือยังไง
ก็สายตาปกติก็ไม่ต้องใส่แว่นสิคุณแม่
อืมใช่แต่ว่าอย่างแต่แม่แม่คิดไปเองไงว่าต้องต่อไปต้องใส่แว่นแล้ว
เผื่อว่ามันมันมองไม่เห็นอะเห็นไหมมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันคือมองไม่เห็น
ทีนี้ตอนเกิดเหตุคุณหมอเขาลูกชายเขาเล่าให้คุณแม่ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เห็นไปก้มเก็บมือถือหรือเปล่าหรือมองไม่เห็นหรือว่ามันยังไง
ก็ไม่ได้เก็บนะคะมือถือก็ไม่ได้ก้มเก็บมือถืออะไร
เลยมือถือของเขาก็อยู่ปกติของเขา
ขับไปดีดีแล้วไปชนเขาเลยอย่างเงี้เหรอมันมองไม่เห็นอย่างเงี้เหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้นค่ะเขามองไม่เห็นเลย

คืนนั้นตำรวจมีอยู่สองสามคนไม่รู้ในห้องร้อยเวรแล้วก็แม่แม่แล้วก็พ่อหมอแล้วก็หมอตรวจแอลกอฮอล์เรียบร้อยที่โรงพยาบาลไม่ใช่ที่สภ.เมืองตรังค่ะ อืมอืม คุณคุณ

ตรวจแอลกอฮอล์ตำรวจที่ไหนที่ไม่ตรวจแอลกอฮอล์มีการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ไม่ไม่ตรวจแอลกอฮอล์มัน
มันจะเฝ้าไม่มีใครก็จะเฝ้ากันหรอกค่ะ

ขอโทษทีที่ได้พูดแบบนี้
เพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรอะไม่รู้จะพูดยังไงดี
มาพูดว่าไม่ตรวจแอลกอฮอล์น่ะ อ่าเดี๋ยวก่อน

แล้วพอเกิดเหตุพอเกิดเหตุลูกชายขับรถไปชนคนเขาเนี่ย
คุณแม่ก็เลยมาจากพัทธลุงมาที่ที่ตรัง

ไม่ได้ส่งโรงพยาบาลเจอที่เกิดเหตุเลย

อำเภอนายงกับอำเภอเมืองตรังค่ะ

ประมาณห้าห้าสิบกิโล

คุณแม่ยืนยันว่าตำรวจเขาตรวจแอลกอฮอลลูกชายแล้ว

แม่พาไปด้วยนั่งแบบรถไปกับแม่
แล้วก็ไปที่สพเมืองตรังเลย

มซึ่งยืนที่สพ

ไม่ได้ไปหาที่ไม่ได้ไปถึงเพื่อนเลยค่ะ

ยังไม่ถึงเพื่อนเลยค่ะ

เอาเป็นว่าลูกชายก็คือยอมรับ
ความผิดข้อหาเรื่องประมาท
มันจำเป็นต้องรับยังไงล่ะคุณแม่ก็ก็ขับรถไปชนท้าย

ใช่ค่ะ แต่ทีเนี้ยพรบนั่นเป็นมันมันเป็นสิทธิ
ของผู้ที่เขาประสบเหตุตามพรบที่ที่กฎหมายอะไรเขาระบุเอา
ที่เขาจะต้องชดใช้กันไปอยู่แล้วในแง่ของคุณแม่เนี่ย
ก็คือคุณหมอนั่นแหละไม่ใช่คุณแม่ในคุณหมอเนี่ยคุณหมอ
คุณแม่บอกในครอบครัวคุณหมอหรือว่าจะคุณแม่หรือคุณหมอแล้วแต่เนี่ย
ช่วยไปแล้วหกหมื่นใช่ไหม ทางฝั่งของคุณเอกรัฐพี่ชาย ใช่ค่ะ
แล้วก็ญาติญาติครอบครัวของผู้ตายเขาบอกเขาขอหกล้านในการชดเชยเยียวยา
ในการดูแลครอบครัวเขาของผู้ตายเนี่ย คุณแม่บอกไม่มี
ที่จริงถ้างั้นต่อไปคุณเป็นหมอหรือคนที่มีอาชีพมีรายได้
เยอะที่เขาคิดว่ามีอะไรเยอะไม่ต้องไม่ต้องจนคนตายกันเหรอคะ ก็ไม่ไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวกับเป็นหมอหรือไม่เป็นหมอนะคุณแม่คือ
คือจะเป็นอาชีพไหนถ้าไม่ใช่คุณหมอ
ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ว่าทำงานอื่นที่ทำทำงานรับจ้าง
เงินเดือนเดือนละไม่กี่พันนี้ก็ไม่มีการเรียกถึงหกล้านหรอกค่ะ
นี่คุณคุณแม่คือทางทางครอบครัวผู้ตายเนี่ย
เขาไม่ได้เรียกเพราะว่าเห็นว่าเป็นหมอแล้วเรียกหกล้านนะ
เขาคำนวณจากที่ผู้ตายเนี่ยทำงานเป็นช่างรับเหมาไฟฟ้า
มีรายได้เดือนละสองหมื่นปัจจุบันอายุ๓๒
ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ทำงานไปถึงหกสิบเนี่ย
เขาจะคำนวณคูณละสองคูณเดือนละสองหมื่นได้หกล้านไงเขาเลยเรียกหกล้าน
มันคนแต่ละคนอะมันเราเรารู้หรืออนาคตเหรอว่าคนเราจะอยู่ได้สักกี่ปี อ้าว แต่แต่เขาแต่
แต่ตอนนี้เขาต้องมาตายตอนอายุสามสิบสามเพราะว่าถูกรถชนตายไงคุณแม่
เขาก็เลยต้องเรียกร้องจากคนที่ไปชนเขาตายไง
ทำไมถึงคำนวณถึงหกสิบปีล่ะ
คุณแม่จะให้เขาคำนวณถึงกี่ปีล่ะอันนี้ก็คือเกษียณไงทำงานเกษียณไง
สมมุติถ้าคุณหมอถ้าคุณหมอลูกชายแม่ทำงานก็ต้องคำนวณถึงหกสิบใช่ไหม
สมมุติเนี่ยด้วยความเคารพนะคุณแม่นะผมขออนุญาต
สมมุติถ้าเป็นฝั่งคุณหมอ ถูกรถชนแล้วเสียชีวิต
คุณแม่ก็ต้องคำนวณถึงถ้าคุณหมอยังทำงานได้ก็ทำงานถึงหกสิบใช่ไหมล่ะ
คุณแม่ครับ คิดว่าไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณแม่จะคำนวณถึงกี่ปี
เอาเป็นว่าพอหกล้านคุณแม่บอกโอ้ไม่มีหรอกไม่ถึงหรอก
ยังไงก็ไปว่ากันในชั้นศาลก็แล้วกัน
แต่ทางทางคุณเอกรัฐยืนยันว่าไม่ได้บอกใช่ไหมว่าหกล้านยังไงก็ลดได้ใช่ไหมที่บอก

ผมบอกว่าได้แม่คือแล้วแต่แม่แม่ลองไปพิจารณาดูก่อน

เขาบอกว่าแม่ไปพิจารณาดูก่อนก็ได้
ถ้าเกิดไม่มีหกล้านคุณแม่ได้พิจารณาดูไหมครับ
คือถ้าเป็นคุณล่ะคะระดับหกล้านแล้วใครจะกล้าต่อมันห่างกันมากไอ้ที่เรา คิด กับที่เรา คิดมัน ห่างเหินกันมากมันไม่ใช่คุณลองคำนวณที่ว่า

ถ้าจ่ายเงินสดไม่ได้ก็ผ่อนก็ได้นะคุณแม่
ก็ให้เป็นรายเดือนก็ได้ช่วยเหลือเขารายเดือนก็ได้คุณแม่พร้อมไหมถ้าเป็นรายเดือน
อันนี้ถ้าคุยกันดีแบบนี้เราก็โอเคแต่ว่าต้องไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ

ว่าแม่น่ะเพราะว่าแม่น่ะไม่มีรายได้อะไรเลยแม่ไม่สบายด้วยเป็นกระดูกทับเส้นแล้วก็มาแล้ว
อันนี้ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนว่าคุณหมอจะเอายังไง
เพราะว่าคุณหมอยืนยันว่าให้คุยที่ศาลแต่ถ้าคุณเอกรัฐเขาต้องการอย่างนั้นก็ก็เดี๋ยวไปคุยกับคุณหมอให้ อ่า
คือถ้าเป็นรายเดือนก็ได้ใช่ไหมคุณแม่เดี๋ยวจะไปคุยกับคุณหมอให้
สรุปไม่ได้ว่าที่คุณบอกมาว่าเป็นรายเดือนก็ได้นั้น
ยังสรุปไม่ได้ค่ะเพราะว่าแม่นั้นตัดสินใจเองไม่ได้ไม่มีรายได้อะไรเลย แล้วคุณแม่คิด
คุณแม่คิดว่าในจุดที่น่าจะรับได้แล้วก็ช่วยเหลือได้เนี่ยคุณแม่คิดว่าจะช่วยได้เดือนละเท่าไหร่หรือว่าเป็นยอดเงินเท่าไหร่ถ้าลดจากหกล้านมา

แล้วคุณเอกรัฐเขาต้องการเท่าไหร่ลดมาได้เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่รู้หรือยังฮะพอจะมีในใจไหม
คือในใจผมคุยกับญาติไว้แล้วนะครับคือลดได้ประมาณก็สามล้านหรือว่าอะไรพวกนั้นเพราะว่า
ล้านคุณแม่สามล้านไหวไหมแล้วเป็นก้อนเดียวหรือว่าจ่ายเป็นรายเดือน
คืออยาก หนึ่งอะครับอยากได้ ก้อนหนึ่งก่อนเพื่อให้ลูกเมียเขาได้ ทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งก่อน เป็นตนตั้งต้นก่อนเพราะว่า คือ ก็อย่างที่เรียนคุณตั้งแต่ ตั้ง อ่า
คุณแม่ถ้าลดเหลือสามล้านแต่ว่ามีให้เขาก้อนหนึ่งก่อนแล้วที่เหลือก็ผ่อนจ่ายรายเดือนจากที่ให้มาก้อนหนึ่ง
จะให้สักล้านหนึ่งก่อนแล้วอีกสองล้านก็เฉลี่ยจ่ายเป็นรายเดือนอย่างนี้ได้ไหมฮะ
นั่นแหละนั่นแหละตอนนี้ก็คือแม่น่ะตัดสินใจเองไม่ได้
เพราะแม่ไม่ได้มีรายได้ ได้คุณแม่เอาละผมฟังคุณแม่แล้วชัดเจนแล้วตรงนี้นะฮะวันนี้ขอบ
กับคุณเอกรัฐแต่คุณเอกรัฐเท่าคือคุณแม่บอก

อ่าเอาที่สักประมาณสองวันได้ไหมคะ อีกสองวัน

เปิดปากกับภาคภูมิ
เวลาก็จะหมดซะด้วยผมขอสั้นนะครับ
ล่าสุดภูมิกับการสภ.เมืองตรังแจ้งมานะครับ
ก็ยืนยันว่ามีการตรวจวัดแอลกอฮอลแล้วจริงในวันนั้น
แต่ยังไม่ได้แจ้งผลมานะเดี๋ยวคุณเอกรัฐลงไปตามก็แล้วกัน

แล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยแจ้งความคืบหน้าเป็นหนังสือมาถึงภรรยาของผู้ตายใช่ไหมครับ

พนักงานสอบสวนบอกตอนนี้ได้แจ้งข้อหาแล้วกับคุณหมอนะครับที่ขับรถนะครับ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายแจ้งข้อหาเมื่อวานนี้นะฮะ

ใช่เมื่อวันนี้ครับเมื่อมีข่าวขึ้นมานะครับ

คุณเอกรัฐเมื่อกี้ฟังคุณคุณแม่ของคุณหมอแล้วว่ายังไง
ก็คือถ้าคุณคิดว่าหกล้านเนี่ยมันเยอะไปอะครับ

คุณลองคำนวณที่ว่าลูกสองคนคุณเนี่ย
จบปริญญาตรีได้เนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่
สองคนเนี่ยแล้วหลานผมสองคนเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์จะจบปริญญาตรีไม่มีสิทธิ์จะจบครู
ไม่มีสิทธิ์จะจบหมอเหมือนลูกคุณนะครับ

แต่คุณไปพลากอนาคตเข้าไป ไปพลาก คนที่จะช่วยอนาคตเขา เขาถ้าเขาโตขึ้นมามีพ่อเขา เขาอาจจะไปได้
หวังว่าคุณแม่กับคุณหมอจะทำตามที่บอกกันไว้นะฮะแล้วก็ลองไปพูดคุยกัน
ให้กำลังใจจริงจริงนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ

หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับผมก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว
ในการหาความเป็นธรรมให้กับทางคุณเอกรัฐแล้วก็ครอบครัวของเขาครอบครัวของวุฒิยานที่เสียชีวิต
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี